คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องที่
คือชาวบ้านเขาไปตัดแว่นทำแว่นที่ร้านแว่นที่สรรทรายที่เชียงใหม่

ลักษณะตัดผมทรงคล้ายกับทหารตำรวจ
เขานั่งอยู่แต่ข้างตัวเขาเนี่ยจะมีเสื้อ
เป็นปักเอาไว้เขียนว่าร้อยตำรวจตรีนายแพทย์
เป็นหมอตำรวจหมอตำรวจมีบัตรมีชุดต่างนานาแขวนเอาไว้

คนไปทำแว่นก็เอ๊ะคุณหมอตำรวจมาเป็นพนักงานร้านแว่นได้ยังไง
ค่ะ ก็งงก็เลยแจ้งให้ตำรวจไปตรวจสอบ
สุดท้ายเป็นหมอตำรวจปลอมนะ

ถามว่าทำอย่างนี้ทำไมมันคืออาชีพที่ผมใส่ฝัน

อยากเป็นหมออยากเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้

เขาเคยสอบติดแพทย์ของมหิดลแต่เรียนไม่จบ
ก็เลยออกมาแล้วแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ตัดผมตัดเท่าสร้างตัวเอง
ว่าเป็นร้อยตำรวจตีนายแพทย์
แล้วเป็นถึงหัวหน้าแพทย์ฉุกเฉินด้วยนะ
มีตำแหน่งครับตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจ ภูทรสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ชื่อจริงก็คือ
พฤกษมงคลขออนุญาตสงวนนามสกุลนะฮะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ

ไปจับกลุ่มได้ที่ร้านแว่นที่สันทรายครับ
คนขวามือนี่แหละนะฮะแล้วก็ยึดของกลาง
อากาศยานตำแหน่งหัวหน้าหมวดแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลดารารัศมี โอ้ตำแหน่งยาวจัง

กางเกงขายาวสีกากีแบบตำรวจ

พฤกษมงคลนะฮะเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาก็สารภาพ
จริงก็ทำงานในร้านแว่นแหละครับคุณผู้ชมแต่ว่าปลอมทั้งบัตรขึ้นมา
ทำให้คนหลงเชื่อว่าเป็นแพทย์ตำรวจจริงหมอตำรวจจริงสังกัดโรงพยาบาลนี่แหละ
และอ้างว่าทำไปเพราะว่าอะไรผมฝันผมอยากเป็นหมออยากรับราชการตำรวจด้วย
จริงแล้วผมเคยสอบได้นะเป็นสอบติดคณะแพทย์มหิดลนะแต่เรียนไม่จบ
ก็เลยเนี่ยความฝันยังมีอยู่ก็เลยอะก็ฝันฝันยังอยู่
ก็เลยปลอมแปลงปลอมตัวเป็นเป็นหมอซะเลยเป็นหมอตำรวจซะเลยนะฮะ
สุดท้ายโดนจับนะฮะตำรวจดำเนินคดีกับนายพฤกษมงคลครับ
ข้อหารปลอมแล้วใช้เอกสารทางราชการปลอมและไม่มีสิทธิ์ใช้ยศตำแหน่ง
แต่ได้กระทำการเช่นนั้นไปเพื่อให้บุคคลอื่นนั้นหลงเชื่อนะครับ
จากการตรวจสอบจริงแล้วเขามีหมายจับด้วยนะ
หมายจับของศาลจังหวัดแม่เสรียงเพราะว่าเขาหนีทหารครับ
ในความผิดฐานเป็นทหารกองเกินหลีกเลี่ยงหรือขัดขืน
ไม่ให้คณะกรรมการตรวจเลือกทำการตรวจเลือกรับราชการทหารกองเกิน

ค่ะแล้วตัดผมนี่ทรงนี้นี่เป๊ะเลยนะ
เป็นคุณหมอค่ะ ผมฝันอยากเป็นนักบินแต่มาพบภายหลังว่ากลัวความสูง นะฮะ
ผมเองก็เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่อยากให้เป็นหมอ
แต่ทุกวันนี้เราสามคนมาเป็นนักข่าวให้อ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟัง
ไม่เสียใจเลย นะฮะอยากทำหน้าที่นี้ทุกๆวัน ใช่